เรื่องต่อไปดิฉันก็อยากจะเตือน
อันนี้ถือว่าเตือนภัยเตือนด้วยความหวังดี

เตือนจากผู้มีประสบการณ์ตรง
บางทีเนี่ยนะคุณลงจากรถหรือว่าคุณเดินผ่านรถใคร

ว่ามีคนเขานั่งอยู่ในรถมีเจ้าของรถอยู่หรือเปล่า
ไม่งั้นนะคุณอาจจะเสียอาการแบบนี้ค่ะ
โอ้โหจัดเต็มมากลูก ค่ะ

เห็นว่ามีกระจกน้องอยากจะซ้อมเต้น
ออกสเต็ปไปไม่ได้ดูเลยว่ามีใครอยู่ในรถไหม
พอเปิดกระจกมาเท่านั้นแหละอ้ายขอโทษค่ะ

น้องใบตองแต่มองจากข้างในมันใสมากเลยนะ
มากแต่ว่าบางทีกระจกเดี๋ยวนี้ค่ะ

บางทีมันอาจจะเป็นฟิล์มแบบว่าด้านนอกมืดด้านในสว่างไงครับ
เพราะว่าคนที่ขับรถด้านในเขาจะต้องมองเห็นเนอะ
ว่าแบบทัศนียภาพเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
หรือว่ากลองแสงได้เป็นแบบประหลอดมีหลายแบบคุณ
มันก็อาจจะไม่สามารถบอกได้ว่าคนข้างนอกเนี่ยมองเห็นหรือเปล่า
บางทีมันเป็นเงาก็ไม่ได้เห็นหรอกนะคะ
ก็คิดว่าแบบบางคนเดินไปอาจจะแบบลงจากรถ
ไปเสริมลงเสริมหล่อเสริมสวยอะไรอย่างนี้ก็มี

ป๊าบลงเราก็ลงจากรถมาฝั่งเรา
แล้วเราก็หันหน้าเข้ารถตัวเอง

แล้วเราก็หันกลับมาพร้อมจะเดินเข้าห้าง

เขาอยู่ตรงที่ดิฉันดึงพอดีเลยค่ะใช่ค่ะ

เดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้
มากค่ะแก้สถานการณ์ได้เยี่ยมยอด
อันนี้ประสบการณ์ตรงบอกแล้วว่าเตือนจากผู้มีประสบการณ์ สรุปให้
ให้ฟังชัดเลยคุณดึงวิน

เขาไม่ได้ฝั่งคนขับค่ะเขาฝั่งนี้ค่ะ
เจนเตือนกันแบบนี้ระวังกันด้วย